อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเตรียมความพร้อมทุกด้านรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปชมทะเลหมอก
สัมผัสความงามของธรรมชาติตามริมฝั่งแม่น้ำโขงสองประเทศไทยลาว
นายสมควรใจซื่อในอำเภอสังคมเปิดเผยว่าได้เตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยว
ย้ำในเรื่องความปลอดภัยความสะอาดของสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต
ทั้งภูห้วยอีสันภูหนองและสกายวอล์กที่วัดผาตากเสื้อ
ในส่วนของที่พักจากการหารือกับผู้ประกอบการ
พบว่าหลายแห่งมีการปรับปรุงสถานที่
เพิ่มจำนวนที่พักและปรับปรุงให้มีความสวยงามขึ้น
อกจากนี้ยังจัดรถอีแต๊กให้บริการนักท่องเที่ยวขึ้นชมทะเลหมอกบนภูสูง
ปรับปรุงเส้นทางที่จะขึ้นชมทะเลหมอกบนภูต่างๆ
เน้นการให้บริการและความปลอดภัย
โดยส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองท้องถิ่นผู้นำชุมชนและชาวบ้าน
ในการมีส่วนร่วมสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว